ให้ไปดูฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศสิบห้ากรกฎาคมนี้ที่รัสเซีย
แต่คงไม่ทันร่างกายยังฟื้นฟูไม่ได้
ใช่ค่ะถูกฤดูการนี้เขาเชิญไปดูแต่ก็ติดปัญหาค่ะ
เรื่องของสัญชาติเพราะว่าตอนนี้มีรายงานข่าวบอกว่า
ทางอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนบอกว่า
จากการตรวจสอบนะคะมีสามคนนะคะอายุสิบสาม สิบสี่ สิบหกเป็นบุคคลไร้สัญชาติ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์
ก็ต้องไปตรวจสอบหลักฐานการเกิดของแต่ละคน
คือพอถ้าเป็นคนไร้สัญชาติก็จะไม่มีเอกสารเรื่องของการเดินทาง

ไม่ได้ทีนี้มันมีปัญหาหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องสิทธิต่าง

นายวิทัศน์เตชบุญอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน

กรณีการขอสัญชาติให้กับเยาวชนในทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่บางคนมีสถานะไร้สัญชาติ
ท่านอธิบดีบอกว่าการให้สัญชาติไทย
เป็นอำนาจหน้าที่หลักของกระทรวงมหาดไทย
ส่วนกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นหนึ่งในคณะทำงานเรื่องนี้ค่ะ

จะต้องเป็นบุคคลที่เกิดและอาศัยในประเทศไทยไม่ต่ำกว่าสิบปี
โดยผู้ขอสัญชาติจะต้องเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
หรือผู้ปกครองในสถานสงเคราะห์
ซึ่งสถานสงเคราะห์ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมกิจการเด็กและเยาวชน
และเด็กมีอายุไม่เกินสิบแปดปี
อยู่ในความดูแลไม่ต่ำกว่าหกคน

เบื้องต้นจากการตรวจสอบท่านอธิบดีบอกว่า
มีเด็กสามคนนะคะที่เป็นบุคคลไร้สัญชาตินะคะ
คนหนึ่งอายุสิบสามคนหนึ่งอายุสิบสี่คนหนึ่งอายุสิบหก
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ค่ะ
ที่อยู่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
บ้านพักเด็กและครอบครัวในจังหวัดเชียงราย
ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าน้องทั้งสามคน
อยู่ในสถานสงเคราะห์หรือเปล่า
เพราะมีบางคนอยู่ในการดูแลของคริสต

แต่ไม่รู้ว่าได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นสถานสงเคราะห์หรือเปล่า
ก็ต้องรอค่ะรอให้ทั้งหมดน้องทั้งสิบสาม สิบสองคนเนี่ย
ออกจากโรงพยาบาลก่อนถึงจะสามารถตรวจสอบได้นะคะ
เพราะว่ามีหลายหน่วยงานเชิญไปอย่างที่บอกค่ะ

คือการเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างเนี่ย
การเดินทางไปไหนมาไหนคนที่ไม่มีสัญชาติเนี่ย

ขอให้เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติก็จะขอให้เป็นกรณีพิเศษนะคะ

ก็ว่าไปตามเกณฑ์ของการได้รับสัญชาติ

คือต้องอยู่อย่างน้อยสิบปีขึ้นไป

อย่างน้อยต้องอยู่เมืองไทยสิบปีเกิดในเมืองไทย

คิดว่าต้องว่าไปตามกรณีดีกว่า
ถ้าน้องเขา มีคุณสมบัติก็ว่าไปตามกระบวนการ

นะครับก็ตอนนี้เขาผมไม่แน่ใจด้วย
ในในของมหาทัยเนี่ยเขาจะมีรหัส
พวกเรารหัสบัตรประชาชนขึ้นได้เลขอะไรเลขศูนย์ไหมมีไหม

เลขศูนย์นี่คือคนไร้สถานะแต่ว่าขึ้นทะเบียนไว้
ถ้าคนเลขศูนย์เนี่ยคือคนที่กำลังดำเนินการเพื่อให้สัญชาติ
น้องเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย

กรณีเด็กได้ไปดูงานเมืองนอกเมืองนอกก็อีกกรณี

ปีห้าหกปีที่แล้วใช่ไหม
ถ้าน้องเขายังไม่มีสถานะก็ขอกรณีพิเศษจากกระทรวงมหาดไทยได้นี่

น้องหม่องทองดีเขาแล้วก็ไม่มีสถานะใช่ไหม
แต่ว่าเขาขอกรณีพิเศษได้
คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าน้องที่ยังเป็นบุคคลไร้สัญชาติอยู่เนี่ย

เขาดำเนินการอยู่ในขั้นตอนไหนอย่างไร
แล้วเขาก็ครบองค์ประกอบของการขอสัญชาติหรือเปล่า
เกิดในเมืองไทยอาศัยในเมืองไทยไม่ต่ำกว่าสิบปี
มันก็จะมีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์อยู่นะคะ
อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็เลยบอกว่า
ถ้าไม่มีอะไรต้องตรวจสอบเชิงลึกมีพยานหลักฐานมีเอกสารครบถ้วนสมบูรณ
ก็สามารถดำเนินการให้ได้ค่ะเรื่องของการขอสัญชาติภายในเวลาหกเดือน
ส่วนโค้ชเอกเป็นคนไร้สัญชาติหรือเปล่า
โค้ชเอกในเอกพลจันทวงศ์เนี่ยนะคะท่านอธิบดีบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดนะคะเพราะว่าโค้ชเอกอายุเกินสิบแปดปีแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่อำเภอแม่สายอยู่ระหว่างตรวจสอบหลักฐานการเกิดของแต่ละคนอยู่
ก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนนั้นอยู่ในสถานะไหนยังไงนะคะ
รวมถึงสมาชิกทีมหมูป่าอีกสามคนเหมือนกันค่ะ
ในกรณีที่ยังมีสถานะเป็นคนไร้สัญชาติอยู่นะคะ
ก็ชี้ว่านี่อาจเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศ
ที่เสนอให้ทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนไปดูการแข่งขันถึงสนามในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ก็คือนายนพรัชกันทวงศ์นะคะที่บอกว่าการได้รับสถานะเป็นความหวังสูงสุดของเด็ก
เพราะที่ผ่านมาสถานะคนไร้รัฐไร้สัญชาติทำให้พวกเขามีปัญหาเรื่องของการเดินทาง
แข่งขันกับทีมอื่นอื่นนอกจังหวัดเชียงรายเด็กเหล่านี้ก็คงจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพไม่ได้
ถ้าเดินทางไปไหนไม่ได้ถ้ายังเป็นคนไร้สัญชาติอยู่ก็หัวหน้าโค้ชเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้
ก็เปรียบเสมือนกับเป็นคนต่างด้าวถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวจะย้ายถิ่นฐานข้ามจังหวัดข้ามเขต
เขาก็ต้องขออนุญาตก็ขอ อนุญาตกันเป็นครั้งๆไป ใช่ทีนี้จะไปแข่งที่จังหวัดอื่นจะไปไหน มาไหนมันก็เงื่อนไขเยอะ ใช่
แต่ว่าอย่าลืมว่าการขอสัญชาติของคนไร้สัญชาติเนี่ย มันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดในประเทศไทยนะครับ
ของหลายคนหลายกลุ่มหลายกรณีหลายครั้ง น้องหม่องทองดีนี่ก็ตั้งแต่สมัยเด็ก จะไปแข่งเครื่องบินพับ
เราก็ขอกันมาตลอดนะครับมันก็ต้องดูหลักเกณฑ์ต่างๆด้วยแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็เหมือนที่ท่านอธิบดีบอกเมื่อสักครู่
ถ้าจะไปต่างประเทศก็ทำเรื่องเป็นกรณีพิเศษไปก่อนส่วนเรื่องได้ไม่ได้สัญชาติไทยแบบสมบูรณ์แบบก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็เป็นไปตามเงื่อนไข ตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอนตามระยะเวลานะคะเบื้อง ต้นก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าแต่ละคนอยู่ในสถานะไหนขึ้นทะเบียนอะไรเอาไว้หรือเปล่าครับ ครับ

พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
บอกว่ามีหลายสโมสรเลยค่ะ
โมสรฟุตบอลจากทั่วโลกเนี่ยเขาเชิญเชิญทีมหมูป่าไป
เบื้องต้นหน่วยงานที่ส่งหนังสือเชิญมาแบบชัดเจนเห็นหนังสือแล้ว
ก็เชิญไปเนี่ยสิบห้ากรกฎาคมนี้รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกสองพันสิบแปดที่รัสเซีย
แต่คาดว่าคือร่างกายยังฟื้นฟูไม่ทันทั้งสิบสามคนก็ไม่น่าจะทันนะคะ
ก็เชิญพลตำรวจเอกสมยศไปประชุมเรื่องนี้ สิบสี่ กรกฎาคมที่รัสเซียเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้ทางสมาคมยินดีจะประสานให้จะประสานกับรัฐบาล
เกี่ยวกับข้อเสนอต่างที่ทั่วโลกเสนอมาเปิดโอกาสมาให้กับทีมหมูป่านะคะ
ฟังเสียงพลตำรวจเอกสมยศค่ะ
ลำพังสมาคมเองเนี่ยไม่สามารถดำเนินการหรือตัดสินใจ
หรือพูดอะไรออกไปได้เต็มปากเต็มคำว่าจะทำนั่นทำนี่
เพราะมันมีปัจจัยเข้ามาประกอบตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ สมาคมพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางเป็นคนกลาง
ที่จะประสานกับรัฐบาลนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ท่านก็คงมีจิตใจที่อยากจะสนับสนุนเรื่องเหล่านี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นขวัญและกำลังใจกับเด็กนะครับ
ซึ่งซึ่ง ต้องใช้ กำลัง หรือใช้การสนับสนุนจากหน่วยงานที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้น
ไม่เช่นนั้นทางสมาคมเองคงทำไปด้วยความยากลำบาก
คือถ้าดูจากปัจจัยเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็อาจจะลำบากหน่อย
ฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วเนี่ย
ถ้าดูที่แพทย์แถลงวันนี้คือบอกต้องให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันก่อน
นี่นับวันก็ไม่ทันแล้วล่ะในการออกจากโรงพยาบาลไหนจะขั้นตอนต่างเยอะแยะไปหมด
ก็ว่ากันอีกทีนึงนะฮะ มันก็มีหลายปัจจัยเป็นองค์ประกอบนะครับ